อันนี้ค่ะดอมพูดเอาไว้ตั้งแต่ท้ายเบรกที่แล้ว
แต่อันนี้สอบติดมผ.
มผคือไม่ผ่านแล้วต้องจ่ายเงินแก้มผ
ใช่ ปกติเวลาติดมผก็ต้องลงเรียนใหม่ หรือสอบซ่อม คือ ของน้ำแข็ง
ของน้ำแข็งที่โรงเรียนสมัยเรียนพี่มผจะพวกวิชาลูกเสือ
แล้วทำงานส่งทำงานส่งให้ผ่านให้ได้ผอมา
วิชาพวกนี้มีเกรดไหมหรือมันมีผอกับมผเฉย
ตอนสมัยน้ำแข็งนะน้ำแข็งเป็นมผกับผอเฉย
ไม่รู้ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นยังไง แล้วรอถ้าติดรอ
ติดรอก็คือต้องทำงานส่งเหมือนกันคือส่งงานไม่ครบ เออ ต้องแก้ต้องแก้ ใช่
แต่เนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้น
เมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมานี่แหละ ทางสสบัญชีรายชื่อ
คืออาจารย์ปรมีวัยจงเจริญ แล้วก็เป็นคณะทำงานด้านการศึกษาพรรคก้าวไกลเนี่ย
โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กปรมีวัยจงเจริญแฟนเพจนะคะ
ว่ามีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่เนี่ย
ว่าถ้านักเรียนสอบตกติดศูนย์หรือติดมผต้องเสียค่าปรับหน่วยกิตละ สองพัน บาท
เพื่อนำเงินไปเฉลี่ยให้กับเด็กเรียนเก่ง เดี๋ยวนะ เอาต่ออีกหน่อยหนึ่งไหม อ่าอ่าให้จบดิเหตุผลเริ่มเริ่มเริ่มทำแม่งทำแม่
หลังจากนี้น้ำแข็งจะอ่านห้าข้อคุณผู้ชมค่อยไปด้วยกันนะคะ
ไม่มีสิทธิ์สอบ ไม่ผ่านการประเมิน ในทุกรายวิชาและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทั้งเทอมหนึ่งและสอง อะ อืม
เมื่อผลการเรียนของนักเรียนได้เกรดศูนย์หรือว่าได้มผ ไม่ว่าจะเป็นไม่ผ่านการประเมิน
ไม่มีสิทธิ์สอบหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนักเรียนต้องเสียค่าปรับให้แก่ครูที่ปรึกษา
หน่วยกิจละ สองพัน บาท อย่างวิทยาศาสตร์ หนึ่งจุดห้า หน่วยกิต เสียเท่าไหร่ ก็สาม
นอกจากค่าปรับผลการเรียนหากมีเกรดดังกล่าวมากกว่า สี่ ตัว
นักเรียนจะต้องไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรมณวัดป่าที่ครูจัดหา
พร้อมทั้งนักเรียนจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในค่ายทุกอย่าง
คือค่าปรับที่ได้รับจะถูกจัดสรรให้นักเรียน
ในห้องที่มีผลการเรียนอันดับ หนึ่งถึงห้า ของห้อง คือใครที่สอบได้ที่ หนึ่งถึงห้า
จะได้ตังค์ตรงนี้ไปตังค่าปรับ ซึ่งข้อตกลงนี้เนี่ยให้เริ่มปฏิบัติ
ตั้งแต่ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป
มันน่าจะเป็นประเด็นนะคุณผู้ชม ถ้าอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้น นั่นน่ะสิ
โพสต์นี้สสปรมีเขาแจ้งว่าประสานทางสสเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่พรรคก้าวไกล
อย่างนายพัทรพงศ์ลีลาพัฒน์ดูแลพื้นที่อบตสันป่าตองให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
เพราะว่าการทำแบบนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิ์เด็ก

กำลังจะถามเลยว่ามันทำได้เปล่า
แล้วอยากรู้ด้วยนะเอกสารจริงหรือเปล่า

คือมีเอกสารดังกล่าวจากครูโรงเรียนแห่งหนึ่งจริงนะ

แล้วเบื้องต้นผู้บริหารโรงเรียนแจ้งไปยังผู้ปกครอง
แล้วก็แจ้งไปยังเด็กแล้วนะ
แจ้งว่าไงไม่ต้องทำตามเอกสารนี้
และต้องสั่งสอบวินัยครูคนนี้ด้วยค่ะ ทางโรงเรียนก็ได้มีการไปสืบสวนก่อนแล้วก็แจ้งกลับมาว่าเป็น
กระทำการของคุณครูประจำชั้นครับผมทางโรงเรียนไม่มีนโยบายในการทำ เอ็ม โอ ยู แบบนั้น แต่ว่าขั้นตอนต่อไปทางโรงเรียนก็จะมีการตั้งคณะกรรมการในการสืบข้อเท็จจริงข้อเท็จจริง แล้วก็ดำเนินการตาม ขั้นตอนระเบียบของโรงเรียนต่อครับ จริงๆแล้วมันทำไม่ได้ใช่ไหมครับ ทำไม่ได้ครับผม อันนี้เป็นการละเมิดอย่างชัดเจนครับ

เพราะเด็กตอนนี้เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถรับมือกับสื่อได้หรือเปล่านะครับ

ถ้าอย่างนี้นักเรียนแบบเบิร์ตอะเบิร์ตเรียนไม่เก่งอะ

นี่เบิร์ตจ่ายค่าเทอมแล้วเบิร์ตต้องมาจ่ายกฎอะไรบ้างนี่อีกเหรอ?

ค่าหน่วยกิจในวิชาที่ติดมผอะ

เอาเป็นเงินให้กับเด็กที่ได้ที่๑ถึงที่๕
ก็ได้ตังค์สิหลายเลยนะ

ว่ามีผู้ปกครองคนไหนจ่ายตังค์ไปแล้วบ้าง

ต้องดำเนินคดีกับครูที่ออกเอกสารด้วยนะ
นี่ไงดูเอาไว้นะอย่าไปทำนะครูคนอื่นนะ